มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น มีภาพให้ดูด้วยจากกล้องวงจรปิดครับ

มอเตอร์ไซค์ค่ะออกมาจากทางรอง

ดูสิคะชนร่างของคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นคุณตาอายุแปดสิบปี
จนตัวลอยมากระเด็นกระแทกพื้นนะคะ
นี่ร่างกระเด็นสูงมอเตอร์ไซค์กระเด็นไกลเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะตัวคุณตาที่โดนชนเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้อยู่ตรงแยกวัดเวรุวนาราม
ที่ตำบลลำพญาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ
คุณตาฉลองพุกพญาอายุแปดสิบปีตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะ
เห็นคุณตาได้รับบาดเจ็บสาหัสข้อเท้าซ้ายคุณผู้ชมเกือบขาดค่ะ
ทีนี้อาสาสมัครมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมจุดบางเลน
ปรากฏว่ามีรายงานแจ้งมาว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณตาก็เสียชีวิตนะคะ
ส่วนรถอัลติสสีขาวจะมุ่งหน้าไปทางถนนเส้นบางเลนไซน้อย
รถมอเตอร์ไซค์ของคุณตาออกมาจากปากทางวัดเวรุวนาราม
ทีนี้ มอเตอร์ไซค์คุณตาเนี่ยจะข้ามฝั่งไปเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยรถเก๋งสีขาวคันนี้เขาเลี้ยวซ้ายมาก่อน
คุณตาอาจจะมองไม่เห็นก็จะขับตรงข้ามฝั่งไป
ปรากฏว่ารถเก๋งคันที่ชนก็มาค่อนข้างเร็วเหมือนกัน
ชนไปแบบเต็มแรงนะคะ
ซึ่งตำรวจก็ตั้งข้อกล่าวหากับนายปพัชรดำรงว่าขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทำให้ทรัพย์สิน
ก็คือมอเตอร์ไซค์เสียหายแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ